ก็วันนี้หลายท่านอาจจะมอบอั่งเปาเป็นเงินเป็นทองนะฮะแต่บางคนก็จะมอบเป็นทองรูปพรรณนะครับ
เพื่อให้เป็นสิริมงคลแต่ทีนี้ดูข่าวนี้ผู้ชายคนหนึ่งไม่ได้เข้าไปซื้อทอง
เพื่อจะไปมอบให้ใครในช่วงเทศกาลตรุษจีนแต่เข้าไปชิงทองในร้านทองครับคุณผู้ชมฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพไว้ได้นะครับนี่ฮะเป็นห้างแห่งหนึ่งย่านพระรามสอง
เป็นวินาทีที่คนร้ายเข้าไปชิงทองที่ห้างทองแล้ว
แล้วก็วิ่งหนีออกจากห้างบิ๊กซีสาขาพระรามสองหลังจากเข้าไปชิงทองที่ร้านทองหนักสองบาท
ที่ร้านทองเยาวราชสินทวีนะครับในคลิปก็จะเห็นว่ามีทั้งพลเมืองดี
แล้วก็มีรอปภของห้างบิ๊กซีพระรามสองวิ่งตามคนร้ายออกไปนะฮะ
ซึ่งคนร้ายเนี่ยนะครับจอดรถอยู่ข้างถนนเข้ามาในห้างแล้วก็ชิงทองไปแล้ว
ออกไปก็ขึ้นรถแล้วก็ขับหลบหนีไปทันทีนะครับ
โดยจุดเกิดเหตุอยู่ภายในตัวห้างบริเวณชั้นหนึ่งครับ
ใกล้กับประตูทางเข้าออกนั่นก็คือร้านทองเยาวราชสินทวีนะครับ
พนักงานของร้านทองเนี่ยเล่าเหตุการณ์ด้วยการตื่นตระหนกนะครับ
บอกว่าคนร้ายเป็นชายอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีแต่งตัวดี
เสื้อเชิดแขนสั้นสีขาวกางเกงยีนสีดำ
รองเท้าหนังใส่หมวกแก๊ปสีดำสวมหน้ากากอนามัยฮะ
แต่งตัวดีแบบนี้ทางพนักงานก็คิดว่าเป็นลูกค้าแล้วครับ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้เดินเข้ามาในร้าน
ทำทีทำท่าขอเลือกสร้อยคอทองคำหนักสองบาท
ขอดูเส้นนู้นลายนั้นลายนี้นะฮะ
ขณะที่ต่อรองราคาปรากฏว่าทองคำยังอยู่ในมือของคนร้ายไงคุณ
คนร้ายอาศัยจังหวะที่พนักงานเผลอ
เอาทองเส้นที่ดูวิ่งหนีออกไปอย่างรวดเร็วนะครับ
พนักงานในร้านและพลเมืองดีก็ช่วยกันวิ่งตามคนร้าย

อยู่ริมถนนพระรามสองห่างจากร้านไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร
เขาวิ่งออกจากห้างได้วิ่งขึ้นรถได้ครับ
หลบหนีไปทางถนนพระรามสองฝั่งขาเข้านะครับ
หลังเกิดเหตุรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้า

ลายนิ้วมือแฝงบนตู้กระจกของร้านทอง
แล้วก็ฝ่ายสืบสวนได้ตรวจสอบภาพ
แล้วก็ตลอดเส้นทางที่คนร้ายนั้นหลบหนี
ซึ่งคาดว่าคนร้ายน่าจะเคยมาดูลาดลาวเอาไว้ก่อนแล้ว
ดังนั้นนะครับก็ต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิด

ว่าจะเจอลักษณะผู้ชายคนนี้
ด้อมมองอยู่แถวร้านทองร้านนี้หรือไม่
หรือเคยขับรถมาจากที่ไหนเอามาจอดไว้แถว

แล้วก็ติดตามไล่ล่าโจรชิงทองรายนี้ให้ได้โดยเร็ว
เช้านี้เขาก็มีปฏิบัติการในการตามล่าตัวอยู่นะฮะ